ที่จังหวัดปราจีนตอนนี้ก็คึกคักฮือฮาเหมือนกัน
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปขอโชคจากต้นไม้ข้างทาง
ต้นไม้ที่ว่านี้คืออะไรรีบไปขอกันด้วย
บรรยากาศเนอะ ทำไมดูน่ากลัวจัง
ก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าต้องนำมาเล่าสู่กันฟัง
คือมันมีความน่ากลัวมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในที่เดียวกัน
แล้วมีการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนด้วยเหรอ
ข้างกันข้างกันคือจะบอกอย่างนี้
จะบอกว่าเรื่องราวของการขอพรจากต้นไม้ข้างทางมีที่มาที่ไป

นะคะก็คือจุดนี้อยู่ที่ริมถนนสายสามศูนย์สี่มุ่งหน้าสี่แยก

ช่วงบริเวณใกล้กับยูเทิร์นกะบินเครน

ไปถึงตรงนี้เราจะได้เห็นร้านร้านเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเป็นร้านเพลิงไม้เล็กนี่แหละ
เอายิ่งช่วงนี้ฝนตกนะเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะจะได้แบบปั่นแบบลื่นปื๊ดลื่น
อันนี้ถูกต้องเลยมันก็ต้องมีระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะ
มาถึงจุดนี้คุณสังเกตชัดเจนเห็นเพลิงไม้แล้ว

ต้นอ้อยช้างหนึ่งต้นเออต้นอ้อยช้างนี่แหละมีผ้าสามสีผูกอยู่
ไม่เคยได้ยินนั่นน่ะสิคุณดูแล้วกันหน้าตามันเป็นยังไง
แล้วไม่ใช่แค่ผ้าสามสีนะมีแป้งด้วยโปะที่ลำต้น
บริเวณกิ่งก้านก็มีผ้าสีแดงมีพวงมาลัยผูกอยู่ห้อยอยู่เป็นจำนวนมาก
แล้วพี่คนนี้ล่ะพี่คนนี้เขากำลังล้วงค่ะล้วงเสี่ยงโชคด้วยการล้วงไข่
ส่วนคนที่ถ่ายรูปจากการที่เอาแป้งทา ถูทาถู ที่เปลือกไม้ เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ได้ถ่ายอย่างเดียวนี่เหมือนไลฟ์สดป่ะ
นี่เป็นยูทูบเบอร์สายมู
ก็คือเผื่อฝากคนที่ไม่ได้มาเองไงแต่ที่ดิฉันบอกว่าที่นี่เนี่ยกำลังดังก็คือว่าคุณสังเกตดีๆนะคะ
กิ่งไม้เนี่ยจะมีมงกุฎและสร้อยวางอยู่
ลักษณะคล้ายกับพี่สาวที่กำลังดังที่เรียบด่วนกรุงเทพ
แต่ที่นี่ที่ปลาจีนแล้วเราก็เล่าข่าวไปวันก่อน
ว่าที่นี่ก็ดังเป็นคู่แข่งสูสีกันมาเลย
นี่แหละค่ะความศักดิ์สิทธิ์ของแม่สร้อยแห่งนี้
ก็เลยทำให้มีคนมากราบไหว้ขอโชคลาภเยอะ
สังเกตจากชุดไทยที่แขวนอยู่ค่ะมากมายเลยนะคะ
แล้วก็มีพวกเครื่องประดับมีหายสีทองอะไรตั้งวางอยู่ตรงนั้น
และชาวบ้านหลายคนนอกจากมาดูมาถูมารูปมาลัยแล้ว
ก็มักที่จะล้วงล้วงลูกปิงปองที่อยู่ในหายทองนี้ด้วย
เออเสี่ยงกันไปตามแต่ละบุคคลนะคะ
และถ้าหากว่าได้โชคได้ลาบแล้วก็จะมีการนำขนมของไหว้ต่างมากราบไหว้ขอบคุณท่าน
แล้วที่นี่เขาไม่ได้มาแค่ช่วงกลางวันนะคะ
กลางวันก็มาได้กลางคืนก็มากันเยอะอย่างที่เราดูไปช่วงต้นคลิปนั่นแหละ

นั่นน่ะสิแต่ว่าบางคนถนัดช่วงนั้นไงไม่ร้อนด้วยหรือบางทีสะดวกเวลากลางคืน

ไปกลางคืนตอนกลางคืนมันจะแบบมีโอกาสได้ไปเอ้ยอะไรของคุณนะน้องใบตอง

ต้องตกใจนะคุณชนะเอาอย่างนี้อาจจะรู้เรื่องราวที่มามากขึ้นเนี่ยไปถามพ่อค้าขายยางปัดน้ำฝนที่อยู่ข้างร้านนี่แหละนะคะ
คุณภูเบศรู้ด่านกลางอายุสามสิบหกปีคือตอนนั้นเนี่ยคุณภูเบศบอกว่าตัวเองมาขายของที่เนี่ยก็เห็นว่าเออมันพิกัดดี

ฮวงจุ้ยดีก็เลยทำเพลิงไม้ขึ้นมา ระหว่าง นี่
ที่มีการตอกตะปูระหว่างไม้กับต้นไม้ต้นนี้ได้ยินเสียงคนร้องไห้ค่ะได้ยินเสียงอะ ตอกดังปึ้งนั่นไง ตอกดังปึ้ง
อย่างนี้เลยขนลุกเลยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเอาแล้วเอาแล้วถ้าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงนะ
ได้โชคมาแล้วห้างวดติดกัน

ไปถามอีกคนนึงเลยดีกว่าว่าจริงหรือเปล่า
คุณนพัสนันพักดีไทยอายุสามสิบห้าปี
เล่าให้ฟังถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแม่สร้อยค่ะ

คือมีความแปลกตรงที่ว่าตรงลำต้นจะมียางสีทองไหลออกมาสองเส้น

แล้วรวมดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนลักษณะสร้อยคอ

เขาก็เลยเรียกเลยว่าเป็นแม่สร้อย
แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นลักษณะของเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กผิวขาว

ได้เข้ามาเข้าฝันเธอค่ะ
แล้วเธอก็รู้สึกว่าตั้งแต่ที่มาเข้าฝันตั้งแต่ที่มาหาเธอรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นอะ
ขายของก็ขายดีขึ้นเสี่ยงโชคอะไรก็คือได้โชคได้ลาบมากขึ้น
เธอก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แหละเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่กราบไหว้ขอพรกันทุกงวด
แต่การขอทุกงวดก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะถูกทุกงวดอีกเหมือนกัน
แค่จะเล่าสู่กันฟังว่าที่นี่ก็มีแม่สร้อยที่หลายคนเลื่อมใสศรัทธานะคะ